กรณีที่มีเด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิตนะฮะ
ตอนแรกพ่อเลี้ยงก็บอกว่าถูกสารพระภูมิทับ
ใช่คือเด็กไปวิ่งเล่นพาเด็กไปวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่น
แล้วก็โซนไปผลักสารพระภูมิสารพระภูมิล้มทับ
แต่เจ้าหน้าที่ลงไปดูแล้วปรากฏว่าสนามเด็กเล่นไม่มีสารพระภูมิ

ขณะที่แม่บอกว่าอ๋อลูกลื่นล้มในห้องน้ำ

ให้การกลับไปกลับมาแบบนี้สุดท้าย
เค้นสอบพ่อเลี้ยงสอบกันหนักมาก
สุดท้ายสารภาพผมเนี่ยทำร้ายลูกเอง

พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนนะครับ
ก็บอกว่าจากการสอบประคำพ่อเลี้ยง

ตอนแรกเขาให้การอ้างว่า
วันเกิดเหตุพาลูกวัยสองขวบเนี่ย

ร้างข้างโรงเรียนซึ่งอยู่
กับที่พักก่อนที่เด็กจะวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
โดนเสาของสารพระภูมิที่เป็นปูนล้มทับจนบาดเจ็บ
ก่อนจะนำเด็กอุ้มไปหาแม่ของเด็กแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่สนามเด็กเล่นตามคำให้การ
อ้าว ไม่มีสารนี่ แล้วไปล้มทับยังไง ไม่มีเลยหาไม่เจอ
สารพระภูมิอยู่ไหนไม่มีตามที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้าง
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องสอบประคำพ่อเลี้ยงเพิ่มเติม
ในครั้งนี้มีหลักฐานต่างที่ตรวจพบทั้งกล้องวงจรปิดก็ดี
คำให้การของคนที่พักในหอพักเขาเห็นเหตุการณ์ก็ดี
ทำให้พ่อเลี้ยงต้องจำนวนในหลักฐานนะครับสุดท้ายยอมรับเลย
ผมนี่แหละเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายลูกก่อนจะพบว่าน้องเสียชีวิต
แล้วก็กุเรื่องขึ้นมาว่าต่างนานาตกบันไดบ้างอะไรล้มทับบ้าง
ต้องการจะปกปิดความผิดของตนเองนะครับ
พ่อเลี้ยงก็ให้การรับสารภาพแล้ว
ในครั้งแรกที่เขาให้การปฏิเสธว่าเขาเป็นเรื่องอุบัติเหตุว่าสารพระภูมิหล่นทับบ้าง
เด็กตกจากบันไดชั้นสี่ลงมาชั้นสามบ้าง
สรุปแล้วก็คือเขาต้องการที่จะปิดบังความผิดของตัวเองนะครับ
จริงแล้วเนี่ย เขาก็ให้การรับสารภาพหมดแล้วว่า
ช่วงที่เขาก่อนเกิดเหตุเขาจะป้อนข้าวเด็ก
เด็กก็ดื้อไม่ยอมทานเขาก็เลยใช้ฝ่ามือเนี่ยตบไปที่หน้าอกหลายครั้งนะครับ
เด็กก็เลยยอมทานจนอิ่มจนทานจนอิ่มหมดเลย
สุดท้ายแล้วก็ช่วงอาบน้ำหลังจากนั้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็อาบน้ำ
เด็กก็ดื้อไม่ยอมอาบน้ำอีกเขาก็ต้องบังคับแล้วก็ตบไปที่หน้าอกอีกหลายที
จนช่วงอาบน้ำเสร็จแล้วเด็กเริ่มซึมแล้วก็เริ่มไม่รู้สึกตัวครับ
เขาก็เลยอุ้มเด็กนะครับแล้วมีเราจดเก็บกล้องวงจรปิดได้หมดนะครับ
อุ้มเด็กพาไปหาแม่ซึ่งทำงานอยู่ตรงด้าน เนี่ยนะครับก็
แม่ก็เลยสุดท้ายไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ก็ให้การรับสารภาพหมดครับเป็นพ่อเลี้ยงครับ
แต่ทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบคนนี้นะฮะ

เพราะว่าทำให้ลูกเรียนต้องตายนะครับ